เหนือจากเรื่องของการนำให้ประเทศไทยนั้นได้เป็นที่รู้จัก
ในระดับโลกแล้วนะครับก็ยังมีการแชร์กันในเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬา
ซึ่งอนาคตนะครับประเทศไทยเนี่ย
หวังว่าแต่ละเมืองนะครับจะมีการปรับภูมิทัศน์ด้วย
เพื่อจัดการแข่งขันกีฬาในอนาคตให้ได้แทบจะทุกจังหวัดใหญ่
ดังนั้นไปติดตามได้จากรายงานของคุณวิริวิทยเจริญเชื้อครับ
การประชุมใหญ่สมัชชาสหพันธ์กีฬานานาชาติ
เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้าย

มีผู้ที่ชมงานและร่วมกิจกรรมเสวนา
และการประชุมเป็นจำนวนรวมกว่า สามพัน คน
เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้สัมผัสและเรียนรู้กีฬาชนิดต่าง
นับเป็นการเปิดโลกกระทัดในเชิงกีฬา
วัตถุประสงค์สำคัญของการที่ประเทศไทย
สิ่งสำคัญคือการสร้างความเชื่อมั่น
และได้รับความไว้วางใจจากนานาประเทศ

จะสามารถจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติ

รวมไปถึงการสร้างส่วนร่วมให้คนทุกกลุ่ม
ได้มีบทบาทกับการจัดการแข่งขันในทุกรูปแบบ
ก็จะพูดถึงการสร้างความสัมพันธ์นั้นเรื่องหนึ่ง
แต่การรักษาความสัมพันธ์ของหุ้นส่วน
ในการพัฒนาให้เมืองนั้นกลายเป็นเมืองแห่งกีฬานั้น

ซึ่งจะเกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องข้อกฎหมาย

การจัดการที่ไม่แยกเขาแยกเรา
ทุกอย่างเป็นเรื่องของระบบใหญ่ทั้งหมด
รวมไปถึงเรื่องของการคิดถึงคนอื่นๆ

เช่นการพูดถึงเวลาที่เราจะจัดการเป็นเจ้าภาพ

ให้คนตัวเล็กที่เป็นอาจจะเป็นคนยากไร้

เขาได้มีโอกาสในการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับกิจกรรม

รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ซึ่งนอกจากที่จะเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยแล้ว
ยังมีโอกาสที่ประเทศไทยจะเติบโตในแวดวงกีฬาโลก
สามารถสร้างงานสร้างรายได้ต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ
การทำให้มหากรรมกีฬาไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนตัวเล็กมากขึ้น
เมื่อก่อนนี้เราจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเหรียญ
หรือว่าการที่จะจัดให้มันดูเลิศหรูอลัง
พิธีเปิดพิธีปิดเป็นส่วนใหญ่
แต่ต่อไปนี้เนี่ยเราควรจะต้องมาสนใจเรื่องว่า
เวลาที่เราจะจัดมหากรรมกีฬาสักครั้งหนึ่งเนี่ย
เราก็พยายามนึกถึงว่าในการจัดครั้งนี้แล้ว

และใครที่ว่านั้นยิ่งเป็นคนตัวเล็กเท่าไหร่

ที่ประเทศไทยเป็นแม่งานในครั้งนี้
ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคส่วนต่างในอุตสาหกรรมกีฬาโลก
หันมามองถึงศักยภาพของประเทศไทย

ประเทศไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในเวทีกีฬาโลก

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน